เพราะว่าณตอนนี้นะคุณสืบสกุลคุณผู้ชมค่ะ

คือเราติดเชื้อหลักหมื่นมานี่วันนี้วันที่สิบแล้วมั้ยคะ

แล้วเวลาคนติดเชื้อเยอะมันส่งผลกระทบถึงโรงพยาบาลแน่นอนค่ะ

ดิฉันเห็นออกมาโพสต์ประกาศเลยปิดห้องฉุกเฉิน

โดยเฉพาะในพื้นที่กรุงเทพเขาบอกโอ้โหรับจะไม่ไหวอยู่แล้วนะฮะ
ใช่ค่ะทีนี้มันสะท้อนให้เห็นอะไรหลายอย่างเลยเนี่ยนะคะ
เดี๋ยวพาไปดูอย่างที่แรกก่อนที่โรงพยาบาลรามาธิบดี
บุคลากรทางการแพทย์ของโรงพยาบาลประกาศปิดห้องฉุกเฉินชั่วคราว

คือเขาบอกว่างดรับเคสทุกกรณี
เนื่องจากยอดผู้ป่วยที่พบว่าติดโควิดในห้องฉุกเฉิน
มี ยี่สิบเจ็ด เคส แล้วก็รอผลอีก สาม เคส
เคสมีอาการเหนื่อยต้องให้ออกซิเจน
แล้วก็เตียงเต็มไม่มีเตียงแอดมิตร
ส่วนพยาบาลของโรงพยาบาลรามาธิบดีคนนึงเนี่ยก็มีการโพสต์เฟซบุ๊กนะ
บอกว่าพยายามเต็มที่แต่วันนี้เราไม่ไหวแล้วจริง
แม้แต่เตียงคนไข้เคสล่าสุดเนี่ยจะเข็นเข้ามาในชายคาตึกยังไม่ได้เลย

ห้องฉุกเฉินที่มีคนไข้โควิดนอนอยู่ สามสิบ เตียง

เคสโควิดได้ล้อมรอบตึกเอาไว้หมดแล้ว
สถานการณ์ตอนนี้มันเกินกำลังเราแล้วจริง ครับ
คุณผู้ชมคือมันน่าตกใจตรงนี้
คือโรงพยาบาลใหญ่ๆอย่างรามาหรือ โรงพยาบาลอื่นๆเนี่ย เป็นโรงพยาบาลที่รองรับทั้งผู้ติดเชื้อโควิด และรองรับผู้ป่วยท่านอื่นๆ รวมถึงอุบัติเหตุหรือว่าเหตุฉุกเฉินค่ะ ใช่ อืม
ต่างปรากฏว่าถ้าปิดวอร์ดโควิดไม่เท่าไหร่นะ

ทีนี้ผู้สื่อข่าวของเราก็เลยโทรไปถามทางโรงพยาบาลรามาค่ะ
ก็ชี้แจงนะคะบอกว่าตอนนี้ฝ่ายบริหารหารือมาตรการอยู่
หลังจากที่ในตึกมีผู้ป่วยโควิดสิบเก้ารักษาอยู่เยอะ
รวมถึงมีผู้ป่วยที่รักษาโรคทั่วไปรักษาตัวอยู่
ก็เลยจำเป็นต้องปิดตึกต้องงดรับตรวจผู้ป่วยนอก
กว่าสถานการณ์มันจะดีขึ้นมันจะคลี่คลาย
แล้วก็ตอนนี้บุคลากรด่านหน้าของโรงพยาบาลต้องทำงานหนัก
บุคลากรเองติดโควิดไปหลายคน
มาตรการต่างที่ออกมานะคะก็เลยต้องเข้มข้น
แล้วก็ยืนยันนะถ้าเกิดมีผู้ป่วยวิกฤต
หรือว่าผู้ป่วยฉุกเฉินโรงพยาบาลก็ยังรับรักษานะคะ
คือปิดบริการที่ห้องฉุกเฉินนะ
แต่ว่าถ้าฉุกเฉินวิกฤตป่วยวิกฤตจริงยังรับได้อยู่

ทีนี้ไปสำรวจตรวจสอบอีกหลายโรงพยาบาลนะ
ที่มีการประกาศออกมาก่อนหน้านี้เช่นเดียวกันว่า
คือทางโรงพยาบาลตอนนี้รับผู้ป่วยกันไม่ไหวแล้วนะครับ
ของโรงพยาบาลราชพิพัฒน์สำนักการแพทย์กรุงเทพนคร
โพสต์ข้อความพร้อมรูปภาพเหมือนกันนะครับระบุว่า
หมอคะทำไมไม่มีเตียงหมอคะรับตรวจแต่ทำไมไม่รับรักษา
แล้วก็ตัดภาพมาที่หมอครับ หมอเนี่ยบอกว่าเราไม่อยากเป็นหมอแล้ว
เราเลือกเป็นซุปเปอร์ฮีโร่ได้เลยไหม จะได้ช่วยคนไข้ได้ครั้งละมาก
มากทำไงได้เคสล้นห้องล้นห้องฉุกเฉินเลย
ลามไปถึงลานจอดรถแล้ว ภาพจริงบรรยากาศจริง
เราจะพยายามทำให้ดีที่สุด แฮชแท็กนักรบจวนจะหมดแรงแล้ว
นี่อีกที่หนึ่งนะครับโรงพยาบาลราชพิพัฒน์เขาก็โพสต์ออกมาบอกว่า

ค่ะ นอกจากนี้นะคุณผู้ชมคืออาทิตย์ที่แล้วเนี่ย
โรงพยาบาลเขาทยอยประกาศงดรับผู้ป่วยใหม่ปิดห้องฉุกเฉินดูสิคะ
อันนี้คือเป็นส่วนหนึ่งนะที่ขึ้นอยู่หน้าจอเนี่ย
แต่ละโรงพยาบาลเขาก็บอกว่าปิดบริการห้องฉุกเฉินงดผ่าตัด
ลดการให้บริการผู้ป่วยนอกงดรับผู้ป่วยใหม่ผู้ป่วยส่งต่อ
นี่มีโรงพยาบาลหลายโรงพยาบาลเลยทั้งโรงพยาบาลตำรวจ
โรงพยาบาลใหญ่เหมือนกันนะอันนี้โรงพยาบาลตำรวจ
เขาประกาศออกมาตั้งแต่วันที่ สิบหก กรกฎาคมแล้วนะฮะ
แต่ว่าหลังจากนี้จะเปลี่ยนแปลงอย่างไรก็ต้องรอประกาศอีกนะฮะ
โรงพยาบาลพระมงกุฎแล้วก็โรงพยาบาลจุฬา โรงพยาบาล
ขออภัยโรงพยาบาลภูมิพลเพิ่งประกาศออกมาเมื่อวานนี้เองนะคุณนะ
หลายคนตกอกตกใจเพราะว่าภูมิพลก็เป็นโรงพยาบาลทหารอากาศ
โรงพยาบาลใหญ่ที่ดูแลประชาชน
เมื่อวานมีคนโทรเข้าไปเช็คที่โรงพยาบาลภูมิพลเยอะเลย
ถามว่าความเป็นจริงของโรงพยาบาลที่ประกาศหยุดประกาศปิด
ประกาศปิดอะไรบ้างเขาบอกออกมาแบบนี้นะครับ
บอกว่าหยุดให้บริการห้องอุบัติเหตุและฉุกเฉิน
ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสาม กรกฎาคม ตั้งแต่ แปดนาฬิกา
จนถึงวันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมเวลา แปดนาฬิกาอันนี้ ผ่านไปแล้วนะครับ
ปิดให้บริการคลินิกพิเศษนอกเวลาห้องตรวจสลากกินแบ่ง
ห้องตรวจโรคทางเดินหายใจ
ยกเว้นภารกิจยุทธการตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสี่ กรกฎาคมเป็นต้นไป
และจะเปิดให้บริการอีกครั้งในวันพระสบดีที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม
ส่วนข้อสามก็คือสำหรับห้องตรวจโรคผู้ป่วยนอกอื่น
รับเฉพาะผู้ที่มีการนัดล่วงหน้าเท่านั้น
คืออย่างที่บอกคือจำเป็นต้องตรวจสอบข้อมูลและข้อความที่ทางโรงพยาบาล
แต่ละโรงพยาบาลประกาศออกมานะครับ
สับสนคิดว่าปิดทั้งโรงพยาบาลอาจจะไม่ใช่
เขาอาจจะแค่ปิดส่วนใดส่วนหนึ่งหรือว่าปิดห้องใดห้องหนึ่งเท่านั้นเองนะครับ
เพราะฉะนั้นค่ะใครที่นัดไว้มีคิวนัดต้องไปตรวจเนี่ย
โทรศัพท์สอบถามทางโรงพยาบาลก่อนนะคะ

ทีนี้คุณผู้ชมคะมาดูยอดผู้ติดเชื้อวันนี้หน่อยค่ะ
ผู้ติดเชื้อวันนี้เพิ่มขึ้นมาอยู่ที่ หนึ่งหมื่นห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบหก ราย
ในจำนวนนี้เนี่ยแบ่งเป็นผู้ป่วยติดเชื้อทั่วประเทศเนี่ย หนึ่งหมื่นสี่พันสามร้อยสามสิบ
ราย แล้วก็ติดเชื้อในเรือนจำเนี่ย หนึ่งพันสี่สิบเอ็ด
รายส่วนช่องสีแดงเข้มช่องเสียชีวิตเนี่ยนะคะ
วันนี้เสียชีวิตแปดสิบเจ็ดรายแล้วก็ผู้ป่วยที่รักษาหายแล้วเนี่ย
อยู่ในช่องสีเขียวค่ะ หกพันเจ็ดร้อยแปดสิบสอง รายนะคะ
ก็ผู้ติดเชื้อรายใหม่ในบ้านเราก็ทะลุหมื่นมาสิบวันแล้ว
ตั้งแต่วันที่สิบเจ็ดกรกฎาคมที่ผ่านมา
จนถึงวันนี้ถือว่าสูงสุดแล้วนะครับ